ก็จะเป็นรางวัลที่ ผู้ชายด้วยกันโหวตให้กันเอง
ก็คือเหมือนกับว่าเราอาจจะเป็น ต้นแบบ
หรือว่าอาจจะเป็นผู้ชายในอุดมคติของผู้ชายที่อยากจะเป็น
อาจจะเรื่องของการใช้ชีวิต เรื่องของ ไลฟ์สไตล์ของผมอะไรอย่างนี้
ซึ่งเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตอย่างผมนี่มันน่าอิจฉานะ
มันมีทั้งแบบมีเวลาว่างไปพักผ่อนไปขี่มอเตอร์ไซค์หรือไปเที่ยว
แล้วก็ทำงานด้วยแล้วก็อะไรอย่างนี้ครับ
ก็ดีใจมากครับที่ได้โหวตได้รับรางวัลนี้
แล้วก็ขอบคุณโอเคด้วยครับ
ว่าเสน่ห์เราอยู่ตรงไหนกับการที่แบบผู้ชายเขาจะโหวตให้เรา
นั่นน่ะสิอาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นผู้ชายผู้ชายนะ
เราก็ อาจจะมีคาแรคเตอร์ที่

จับต้องได้แล้วก็ดูเหมือนกับว่าติดดินไม่ได้แบบ

เดี๋ยวนี้ผู้ชายทุกคนก็เป็นสิ่งที่ผู้ชายทุกคนส่วนใหญ่ชอบ
นะครับ ตอนตอนนี้เหมือนแบบเรายังแบบคือเราเข้าวงการมานานแล้วอะไร

ก็มันก็เป็นอีกสิ่งสำคัญนะครับ

แล้วก็มันก็เหมือนกับว่าเป็นแรงผลักเราด้วยนะครับ
แล้วก็ให้เราเนี่ย สร้างผลงานที่ดีไปเรื่อย
แล้วก็ตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเอง
แล้วก็อยู่ในวงการไปได้เรื่อย
เพราะว่าเมื่อก่อนเราเองก็ไม่คิดว่าจะอยู่ได้นาน
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็ พอเมื่อก่อน
Target ของคนดูพอเริ่มมีอายุหน่อยนึงก็

ก็อาจจะไปเป็นพ่อหรือว่าไปเป็นอย่างอื่นใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวนี้ผมว่าโลกมันเปิดเยอะ
คนดูเริ่มดูเรื่องของความสามารถ
แล้วก็ให้โอกาสนักแสดงหลายคนได้โชว์ความสามารถมากขึ้น
แล้วก็เดี๋ยวนี้ สื่อมันค่อนข้างเยอะครับ
แล้วก็มันมีทั้งรายการมันมีทั้งอะไรพวกนี้
ซึ่งมันก็สามารถจะทำให้เราได้ทำอะไรมากขึ้นหลายอย่างครับ

มี ก็ เมื่อก่อนอาจจะไป
ก็สามารถที่จะรับงานในกรุงเทพได้ด้วย
แล้วก็ดีครับมันก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีเราก็จะได้เก็บตังค์ครับ

อยู่ชิวแล้วก็ทำงานไปด้วยแล้วก็ พักผ่อนไปด้วย
เห็นว่าเดือนหน้าจะงดรับงานแล้วไปเที่ยวยาวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ

ก็คงจะเป็นช่วงสงกรานที่เป็นช่วงหยุดยาว
เราก็ต้องแบบชาร์จแบตเนาะ
ที่ไหนนะคะ

วางแผนไว้สักกี่วันหรือเป็นกี่อาทิตย์ดีคะพี่

บ่อยมากเลยจนแบบไม่รู้ว่าบ่อยไปหรือเปล่า

ทริปไหนฮะ มอไซค์เหรอฮะ ทริปนี้ทริปทริปที่กำลังทริปทริปที่กำลังจะจะจะไปเนี่ยค่ะเดือนหน้า แบบวางแผนอยากชวนน้องไป ก็คิด
ปกติเขาชวนชวนหลายครั้งก็ชวนแต่ว่าอยู่ที่ว่าช่วงเวลาตรงกันหรือเปล่า
แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยตรงฮะ
น้องเขาตอนนี้โอเคกับการแบบช้อนบิ๊กไบท์เราป่ะคะ
เอาจริงๆเพราะว่าร้อนมากเลยอะ
อยากขี่เหมือนกันครับนี่พอพูดถึงแล้วก็คันไม้คัน

หลายคนแบบเหมือนแบบแบกชีวิตเขาไปอีก

อ๋อ เอ่อ ก็ฝากละครเรื่องคู่ซ่ารส
ดี้ครับละครตลกละครดูง่าย

เขา มืออาชีพมากระดับครูฮะ ครูอ้วนครูก้อยอะไร

แล้วก็บทก็ดี
ทำให้แบบเวลาเรามาเล่นคู่กับน้องมินอีกรอบนึงก็
ก็จะได้เห็นเราเล่นไปอีกแบบนึง
ซึ่งดูไม่เป็นพระเอกนางเอกเท่าไห
ก็จะดูแบบเวอร์นิดนึงครับตลกดีครับ
โอ้ไม่ฮะไม่กดดันครับ พี่เวียบอกจะพักรอ
อยากจะชวนไปเที่ยว เดี๋ยวนะคะ นี่งานแถลงข่าวคอนเสิร์ตช่องสาม ค่ะ ก็งาน ถามไปแล้วไง อ่างานถาม ไปแล้วถามแบบเรื่องส่วนตัวของเราอะไรอย่าง นี้เออ อะ อะอะ อ๋อ ค่ะ ก็สำหรับอะไรนะ เออ จะชวนไป เที่ยว อะไรอย่างเงี้ ยมีการชักชวน กันบ้างหรือยังครับ ชวนพักไปพักร้อนช่วงสงกรานต์ ก็คือเบลยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะต้องทำ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพลิงบุญอะใกล้ปิดกล้องแล้วแล้วก็
เขาก็น่าจะชวนเพื่อนๆพี่เขานะคะ ถ้าไปด้วยกันก็อาจจะเป็นเป็นแบบนั้นมากกว่า พี่เขาบอกไหมครับพี่เขาชวนเราไปที่ไหน ไม่ได้ไม่ได้ระบุค่ะ ตามใจเรา ยังไม่ได้คุยเลยค่ะ ที่แบบอยากไปอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพี่เขาชวนแบบหลายรอบแล้วอะไรแบบ มันก็ไม่ใช่ว่าเอออยากไป
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีอยู่แล้วล่ะค่ะ เห็นเขาก็ชวนซ้อนมอไซค์ไปอะไรอย่างงี้เราโอเคหรือเปล่า ยังไม่รู้แต่ว่าคงไม่หรอกมั้ง
ขอเที่ยวแบบสวย

ทำงานมาหนักค่ะ อยากไปทริปไหนในใจพิเศษตอนนี้ ยังไม่ทันได้คิดเลยค่ะ
ทำงานทุกวันเลยค่ะ ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นก็อย่างที่บอก
ละครมันใกล้ปิดแล้วค่ะ เขาว่าจะมีแก๊งเพื่อนเราไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้คุยกันขนาดนั้นค่ะแต่ว่าเบลก็มีคุยกับเพื่อนของเบลเองอยู่แล้ว
ตัวก็มีโอกาสที่จะ ไม่รู้รอดู อันนี้เขาได้กำหนดเวลาหรือว่าช่วงไหนที่เขาจะชวนไป
ไม่ได้กำหนดขนาดนั้น ไม่ได้ข่าวเป็นช่วงสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ย
พอจะแบบว่างอะไรอย่างงี้ไหมเบล ก็คงจะเป็นช่วงนั้นแหละถ้าได้ไปนะ
ก็เข้าสู่คอนเสิร์ตนะคะ
เรายังต้องเอาเพื่อนไปด้วยใช่ไหมเบล ใช่ไหม อะไรนะอะไรนะ
มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวคือเบลอะเวลาว่างน้อยอยู่แล้วใช่ไหม
คือทุกเทศกาลเบลก็จะชวนเพื่อนหรือว่าครอบครัว
หรือว่าคนสนิทคนรู้จักของเบลอยู่แล้วในทุกครั้ง
ฉะนั้นมันก็คือเบลก็ยังไม่ได้คิดไปถึงว่า
เดี๋ยวทริปนี้ต้องไปกับพี่เขาหรืออะไรอย่างนี้มันไม่ใช่แบบนั้นค่ะ
กำลังจะตอบไปยังฟังไม่จบ
ยังไม่รู้ค่ะ โอ้โหก็คงต้องคลานเข่าเข้าไปขอค่ะ อย่างอย่างตอนที่เขาชวนเรานี่เขาชวนไปสองคนหรือว่าแบบไป ไม่ไม่ก็คือไม่ได้

แต่ว่าคืออย่างเบลก็ชอบไปกับเพื่อน
พี่เขาก็ชอบไปกับเพื่อนอยู่แล้วอย่างนี้

โอกาสที่จะไปสองคนนี้ค่อนข้างยากใช่ไหม
คงยังไม่ใช่เร็วนี้มั้งคะ
เหรอคะ โอ้โห ก็ ไม่ได้อืม
คือเหมือนพี่เขาก็มีแบบเป็นห่วงห่วงใยคุณแม่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ตามตามปกตินะคุณแม่เขาก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรค่ะ
คือไม่ได้คุณแม่ให้หนูเป็นคนตัดสินใจมากกว่าค่ะ
ว่าอะไรค่ะ

คือไม่ได้เชียร์แต่ก็ไม่ได้ว่าก็คือปล่อยให้เราเป็นคนตัดสินใจทุกอย่างอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเขาก็คือมีแสดงความเป็นห่วงบ้างแค่เรื่องเวลาเขาเรียกว่าอะไรมีกระแสหรือมีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เป็นห่วงตามปกติของภาษาคนเป็นแม่เนาะ เบลกับคุณแม่คุยกัน

นี่จะไม่ถามคอนเสิร์ตเลยเหรอ ไปแล้วไง

ค่ะ เออมาดู เบื่อจริง

ไม่รู้ค่ะ
ไม่ได้ลุ้นไม่ได้

ไม่คือพี่ในช่องเขาเคยขึ้นคอนเสิร์ตกันมาแทบทุกคนแล้วอะค่ะ

แล้วก็เออก็มีแบบมีกูรูมีอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว อืม ดูไทย
รัฐทีวีเปิดช่อง สามสิบสอง